กำลังก้าวเข้าไปมันได้ยินเสียงลูกบอล

แกนั่งอยู่นั่งยองอะพี่แล้วสาดไฟเข้าไปมันเป็นมันเป็นช่องเล็กมุมอับอะ
แกเห็นสภาพศพคนประมาณสักเจ็ดแปดคน
แล้วก็มีเสียงออกมาจากศพโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่างนี้พี่
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศในค่ำคืนของการส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำลังจะผ่านไป ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำลังจะเดินทางมาถึง
แต่ในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรานั้นมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
มาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยครับแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญไปพร้อมๆกันครับ
แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่มีเรื่องหลอนๆอยากเก็บไว้เพียงคนเดียว
ทางทีมงานของเรานั้นรอเรื่องหลอนจากคุณผู้ชมอยู่ครับ
ของเรานั้นที่มียอดการดูถึงหนึ่งล้านวิวด้วยกัน

คุณผู้ชมไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับว่า
แขกรับเชิญท่านนี้เนี่ยเคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้ว
และเขาคนนี้เป็นคนที่มียอดวิวหนึ่งล้านวิว
คลิปแรกของสถานีผีดุของเรา
วันนี้ฮะต้องเชิญเขามานั่งคุยกับเรา
เทศกาลดีแบบนี้อีกสักครั้งหนึ่งครับ

ไม่ได้เจอกันมานานขนาดไหนเนี่ย
จากเทปล่าสุดก็หลายเดือนอยู่นะพี่อ่า

หล่อขึ้นเพราะล้านวิว

ตอนนั้นน้องเคมาเล่าเรื่อง

ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีวิธีการเล่าเรื่อง
มีวิธีการดำเนินเรื่องที่ สนุกตื่นเต้นไม่แพ้ใคร
ฉายาของเขาคือละอ่อนเคนั่นเอง
วันนี้กลับมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราครับ
มาพร้อมกับประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว

ชื่อเรื่องกระเทียมเจียว

สาบานว่านี่คือชื่อเรื่องผี
เดี๋ยวต้องรอฟังก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเรื่องนี้มันมันจะ
ลกหรือมันจะฮาเดี๋ยวค่อยว่ากัน ใช่ โอเคนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีรุ่นพี่ที่ทำงานเก่าของผมเล่าให้ฟัง เออกับเทศกาลแบบนี้นะ เชิญฮะน้องเคครับกระเทียมเจียวที่ว่านี้เป็นยังไง
ย้อนกลับไปประมาณสักสี่ปีห้าปีก่อนนั่นแหละฮะ
พี่คนนี้แกเป็นคนบ้านนอกเหมือนกัน

ซึ่งบ้านของแกเนี่ยจะเป็นเหมือนบ้านทั่วไปบ้านนอกทั่วไปอะพี่

ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นปูนธรรมดาเลย

แล้วก็จะมีกำแพงกั้นนะครับกำแพงกั้น

ข้างในเนี่ยจะเป็นโรงงานทำขนมจีน
เวลาข้างในเนี่ยก็จะมีเหมือนแบบ

จะมีตัวบีบขนมจีนมีเตาเผา
ซึ่งข้างหลังของโกดังเนี่ยมันจะเป็นล็อกไว้
สำหรับเอาไว้ทำพวกเลือดเลือดก้อน เอาไว้ทำพวกกระเทียมเจียว
ตอนแกเป็นเด็กเนี่ยทุกวันเนี่ยมันจะมีรอบการกระทำกระเทียมเจียวอยู่สองรอบ
คือรอบเช้าประมาณสักเก้าโมงครึ่งสิบโมงรอบหนึ่ง
แล้วก็กลางคืนอีกรอบหนึ่งประมาณสองทุ่มสามทุ่ม
แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีกลิ่นอะไรมากเพราะว่ามันอยู่บ้านนอก

ซึ่งบ้านสองหลังเนี่ยมันเป็นบ้านติดกันก็จริงแต่ว่าบริเวณข้างไม่มีบ้านเลย นะครับผม
ซึ่งหลังจากนั้นหลังจากแกอยู่บ้านหลังนั้นมาเนี่ย
แกก็ได้มีโอกาสไปเรียนต่ออยู่ต่างจังหวัด
ไปเรียนมหาลัยเรียนมัธยมแล้วก็ต่อมหาลัยเลย
ซึ่งทำให้แกไม่ค่อยได้กลับบ้าน
อีกอย่างหนึ่งก็คือแม่แกก็ซื้อบ้านหลังใหม่
ทำให้บ้านหลังนั้นไม่ค่อยได้เข้าไปอยู่เท่าไหร่
พอแกเรียนจบมาเนี่ยก็เป็นระยะเวลานานแล้วพี่หกเจ็ดปีอะครับ
กว่าจะจบจบเสร็จปุ๊บ อ่ากลับไป
แม่บอกว่าลูกไปทำธุระเรื่องโอนที่ให้แม่หน่อย

แม่ก็บอกใช่ใช่ขายเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวไปจัดการให้หน่อยเพราะว่าก็ต้องลางานกลับไป

เพราะว่าเวลาทำงานเอกสารราชการ
พี่แจ๊คก็รู้วันเดียวมันไม่เสร็จถูกนะครับต้องเตรียมตัวอย่างต่ำสองสามวันนะฮะ
แกก็กลับไปพอขับไปถึงบ้านอะพี่แจ๊ค

แต่ว่าเวลาที่แกถึงบ้านมันคือประมาณสักสามทุ่มสามทุ่มกว่า นะฮะ
ซึ่งบ้านแกอยู่ค่อนข้างจะอยู่ไกลจากตัวอำเภอ
แกก็อะกลับไปพักคืนแรกอุ้ยบ้านปกติเลยพี่แจ๊ค
ซึ่งอย่าอธิบายก่อนนะครับว่าห้องนอนของแกเนี่ยชั้นบนเนี่ย
มันจะเป็นไม้นะครับพี่แจ๊คแล้วก็จะเป็นหน้าต่าง
ถ้าชะโงกหัวออกไปหน้าต่างเนี่ยมันจะเห็นต้นมะม่วง กับกำแพง
กำแพงมันจะอยู่ห่างจากหน้าต่างแค่นิดเดียวเอง

ครับโอเคแล้วมันสามารถเห็นกับโกดังตรงนั้นได้
ซึ่งแกเอาแฟนแกมาด้วย
แฟนแกก็อุ้มน้องหมาตัวเล็กมาด้วยชื่อว่าบ้ามาตัวหนึ่ง
คือวันแรกที่นอนเนี่ย
พอเวลาสักประมาณสักสี่ทุ่มห้าทุ่ม

ได้ยินเสียงคนคุยกันพี่แจ๊ค

วันพรุ่งนี้เราต้องเอาขนมจีนไปส่งตรงไหน
เราต้องทำอะไรเราต้องทำนี่กี่กิโลอะไรยังไงยังไงยังไง ครับ
คือมันเป็นสภาวะของข้างบ้านมีคนอยู่พี่แจ๊ค
เราก็แบบเฮ้ยมันอย่างน้อยข้างบ้านก็มีคนอยู่ก็ยังชื่นใจ
มันก็ยังเป็นเออใช่มันก็ยังเป็นบรรยากาศที่คุ้นเคย

มันได้กลิ่นกระเทียมเจียวตีเข้าจมูกมา

เหมือนแบบมันแบบโวยวายพี่ว่าแบบ

แกก็บอกมันว่าให้กันไม่ได้มันเป็นอาชีพ

ตีสี่ตีสามตีสี่แกออกบ้านแล้วเพราะว่าแกต้องเข้าไปในตัวอำเภอ
ตอนเย็นกลับมาอีก

เหมือนเดิมครับได้กลิ่นกระเทียมเจียวเข้ามา
แต่ตอนนี้ได้กลิ่นตอนไม่ดึกมาก

ทำไมแบบมันเป็นอย่างนี้ทุกวันเขาอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอก
ดีแล้วแหละแม่ตัวขายขายที่ไป เออถ้าอยู่อย่างนี้เป็นประสาทแน่
แกก็เลยบอกว่าเอออย่าไปเสียงดังเลย
พอสักพักหนึ่งเงียบไปพี่ใกล้จะนอน
มันได้ยินเสียงคนคุยกันพี่แจ๊ค ได้ยินเสียงคนคุยกันเจี้ยวเจ้าสักพักหนึ่ง
จากเสียงคนคุยกันมันเริ่มเปลี่ยนพี่แจ๊คมันเปลี่ยนกลายเป็นเสียง โอ้ย โอ้ย ร้อง
ร้องพี่ร้องแต่มันไม่ใช่ร้องทีละเสียงเหมือนผมนะมันร้องแบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ร้องกันละงมหลายคนร้องเนี่ยนะ
เหมือนเสียงอึ่งร้องกลางคืนแต่มันแบบมันมันมั่วไปหมดเลยพี่แจ๊
โอ้ยแล้วก็แบบทั้งสองทั้งแกกับพี่แกทั้งแกกับแฟนแก
โดดโดดแบบโดดไปตรงหน้าต่างอะพี่แจ๊คแล้วก็ตะโกนถามมีอะไรให้ช่วยไหมครับ
มีอะไรให้ช่วยไหมหรือเปล่าเสียงโอ๊ยเงียบกิบเลยพี่แจ๊ค ครับ
แต่มีเสียงตอบกลับมาว่าไม่เป็นไร แค่น้ำมันลวกเฉ อืม
อืม อืม ปกติคนโดนน้ำมันลวกมันไม่ไม่แค่นะพี่แจ๊ค ครับผม
น้ำมันร้อนถ้ามันลวกมันมันเรื่องใหญ่เลยถูกถูก
แล้วพอหลังจากที่คนตอบกลับมาเงียบปุ๊บอะพี่ไฟในโกดังอะมันดับมันปิดปุ๊บ
แล้วกลิ่นกระเทียมเจียวอะมันถูกแทนที่พี่แจ๊ค ครับ
มันถูกแทนที่ด้วยกลิ่นเหมือนพี่แจ๊คเคยทอดหมูไหม เคย
มันเป็นกลิ่นโปรตีนโดนน้ำมันอะเอออย่างนั้นอะครับ
ตีเข้ามาเลยแล้วแบบแกก็เหมือนว่าแบบ
งั้นเราไม่ต้องยุ่งกับเขาดีกว่าเราเรากลับไปนอนดีกว่าปิดหน้าต่างนอน
คืนสุดท้ายคืนที่สามครับแกก็ไปทำธุระตอนเช้าเหมือนกัน
เช้าตู่เลยกลับมาก็ดึกเหมือนเดือนเนี้ยพี่ อืม
แกกลับมาพอคราวนี้อะแกกำลังจะนอนปุ๊บ เหมือน อีตัวเล็กอะไอชิวาว่า อืม
มันเกิดอะไรไม่รู้พี่แจ๊คมันจากปกติมันเป็นมันเชื่อว่ามันเห่าอยู่แล้ว
แต่ว่ามันมันตั้งแต่มาเนี่ยมันไม่เห่า วันนั้นเนี่ยกำลังนอนอยู่ดีๆอะพี่มันแบบมันผงกหัวหัวหูตั้งมา อืม อืม
เสร็จปุ๊บมันวิ่งไปที่ปลายเตียง แล้วก็เห่ากันโชคไปที่หน้าต่าง ครับ อืม
เห่าแบบอย่างเงี้ย พอเห่าสักพักหนึ่ง แกได้กลิ่นกระเทียมเจียวลอยมาตามลมพี่ลอยมาเลยลอยเข้าจมูกเลย อืม
แกก็แบบอย่าไปเห่าลูกเกรงใจเขาแกผู้หญิงแฟนแกครับแกก็เดินไปอุ้มหมา
แล้วก็เอาไอ้ลูกบอลลูกบอลปี๊บอะเออเอาให้มัน ของเล่นหมา ของเล่นหมา อืม
หมาก็คาบ เสร็จปุ๊บ หมามันก็แบบหูตั้งอะพี่คาบบอลอยู่แต่หูตั้งไปทางไปทางหน้าต่าง ครับ
แกก็มันมีอะไรอะก็เลยแบบอุ้มหมาเดินเข้าไปดูที่หน้าต่างพี่แจ๊ค อืม
ตอนนี้อะ ผู้หญิงอุ้มหมาอยู่นะครับอุ้มหมาอยู่แล้วก็ผู้ชายก็ยังนอนอยู่ ครับ
ด้วยความที่แก อุ้มไม่แน่น หรือว่าอะไรไม่รู้ หมามันคายบอลพี่แจ๊ค หมามันคายบอลแล้วบอลมันตกอะ กลิ้งอืม
กิ้งมันตกไปอยู่ตรงต้นมะม่วง อ่า
ต้นมะม่วงที่อยู่ข้างใต้ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกำแพง แล้วที่มัน ไม่น่าเกิดขึ้นก็คือหมามันหลุดมือครับ
หมามันโดดลงไปด้วย ครับมันจะไปเอาของเล่นมันอะ อ่าใช่พี่แจ๊คซึ่งตอนนั้นอะ
แกก็สะดุ้งแกก็หันหลังกลับไปคว้าเอาโทรศัพท์เอาไฟโทรศัพท์ครับส่องส่องส่องส่องส่อง แกก็เห็นว่า
ไอ้ตัวเนี้ยมันกำลังกัดลูกบอลอยู่ อืม
ใต้ต้นมะม่วง แกก็เลยบอกตัวไปเอาหมาขึ้นมาก่อนเกรงใจเขาเดี๋ยวมันเสียงดัง
คือด้วยความที่เราเกรงใจบ้านข้างข้างมันดึกแล้ว อืม อืม
แกก็เลยบอกว่าแกตอนนั้นแกไม่ได้อ้อมไปหน้าประตู
แกก็เลยถือวิสาสะเหยียบลงกำแพงแล้วก็โดดลงเลย มันตั้งแต่แกหัน
เวลาเราเหยียบลงกำแพงอะพี่แจ๊คเวลาเราออกหน้าต่าง
เราต้องหันหันหน้าเข้าบ้านเรา เอาท้ายเอาหลังลง

พอเหยียบลงเสร็จปุ๊บโดดลงปุ๊บ พี่แจ็คหมากับลูกบอลหายไปละ
อืมหายเลยอืม
แล้วก็ไฟฉายส่องดูไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี สักพักหนึ่งได้ยินเสียงกริ้งกิ้ง จากข้างหลัง
แกก็เรียกหมามานี่ลูกลูกลูกอยู่ไหนลูกอยู่ไหน
กิ้งกิ้งกิ้งกิ้งสักพักเดินไปเรื่อยพี่
เดินไปจนประชิดโกดังครับ มันมีเสียงลูกบอลดังมาจากข้างในโกดัง
อืม กริ้งกิ้งกริ้งกิ้งกริ้งกิ้งพี่ แกก็ หาวิธีไปเอาหมาแกคืน
แกก็เลยพยายามแบบเปิดโกดังนะพี่มันแน่นมากเลยแกก็พยายามเปิด
พอเปิดปุ๊บลูกอยู่ไหนลูกอยู่ไหนลูกเสียงลูกบอลมันอยู่จากข้างหลังอะ
ที่มันเป็น อ่าที่เขาเจียวกระเทียมครับ แกก็เดินเข้าไปค่อยเดินนะพี่
มันมีมันรกมันมีหลาย ๆ อย่างเลย แกก็ค่อย ๆ เดินเข้าไป พอเดินถึงไอ้ที่มันอยู่ตรงกลางของของโกดัง มันจะเป็นมันจะเป็นเสาสำหรับต้มขนมจีนต้มไฟต้มไอ้ไอ้กอฟืนกอไฟ กำลังก้าวเข้าไป